คุณผู้ชมหลายคนเราได้ยินกันคุ้นหูนะคะเวลาเห็นสามีภรรยาหรือคนที่เป็นแฟนกันเขาทะเลาะกัน
อืมเวลาคนจะเข้าไปช่วยชอบพูดบอกว่าเรื่องของ
ยุ่งเถอะค่ะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปยุ่งก็ได้
แต่โทรแจ้งตำรวจเถอะไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์สลด
แบบที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะเธอมีลูกกันด้วยนะคะกับสามี
ถูกสามีซ้อมซ้อมต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบสัปดาห์นะคะ
สุดท้ายต้องลากร่างตัวเองเนี่ยคลานออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
สภาพของเธอเนี่ยเลือดข้างในสมองซี่โครงหักกระดูกหักหลายแห่งปอดฉีก
ร่างกายซี่ขวาขยับไม่ได้สุดท้ายเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
ล่าสุดครอบครัวคนตายไปร้องมูลนิธิปวีนาเลยบอกว่า
ตำรวจต้องติดตามตัวสามีโหดคนนี้มาดำเนินคดีอย่างสาสมค่ะ
เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะคะ
ร่างกายซี่ขวาขยับไม่ได้ซี่โครงกระดูกหักหลายแห่งแล้วก็ปอดฉีกด้วย
เธอไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเพราะก่อนหน้านี้เธอก็เป็นผู้หญิงคนนึงเป็นภรรยา

แต่สามีที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
ซ้อมเธอบ่อยครั้งล่าสุดเนี่ยซ้อมเธอติดต่อกันตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมถึงยี่สิบสี่สิงหาคม
กระเสือกกระสนคลานออกมาจากบ้านนะคะ
คลานออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเมื่อเช้านี้เธอก็เสียชีวิตลงค่ะ
ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยรับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เลยอยากมาร้องขอความเป็นธรรมกับมูลนิธิปวีนา
ล่าสุดนะคะช่วงบ่ายนางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเนี่ย
พาครอบครัวของผู้เสียชีวิตของผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
ที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายเนี่ยไปแจ้งความกับพันตำรวจโทปรเมศเมฆสั้น
รองผู้กำกับการสอบสวนสนบางขุนเทียน
สอบถามข้อมูลจากน้องสาวของผู้ตายก็เล่าบอกว่า
พี่สาวเนี่ยอยู่กินกับสามีวัยยี่สิบแปดปีมาเป็นเวลานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะคะ
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเป็นผู้หญิงอายุสี่ขวบ
คนเล็กเป็นผู้ชายอายุสามเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็คือสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
พี่สาวมาหาเธอที่บ้านบอกว่ามาขออยู่ด้วย
ตอนนั้นญาติญาติก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะเพราะว่า
สามีภรรยาคู่นี้เวลาทะเลาะกันเนี่ยพี่สาวก็จะออกจากบ้าน

ก็กลับไปอยู่ที่บ้านเดิมของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
จนกระทั่งยี่สิบสี่สิงหาคมค่ะ
พี่สาวเนี่ยถูกสามีทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
คลานออกมาจากบ้านพักย่านเทิดไทยสี่สิบหกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
ตอนนั้นเธอบอกว่าพี่สาวยังพูดจารู้เรื่องยังพูดคุยตอบโต้ได้นะคะ

ถูกสามีซ้อมทำร้ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมถึงยี่สิบสี่สิงหาคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือวันที่สิบเก้าสิงหาคมค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมาน
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเย็นนะคะ
โมงเช้าถึงเย็นเป็นเวลาสิบกว่าชั่วโมงเลยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงร้องโหยหวยทรมานจากการถูกทำร้าย
ได้ยินเสียงต่อยเสียงตีเสียงเตะแต่ไม่มีใครกล้าไปช่วยค่ะ
และระหว่างที่เกิดเหตุเธอไม่เคยได้รับการรักษาพยาบาลใดเลย สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม
พอรู้เรื่องเพื่อนบ้านก็รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็มีกู้ภัยพาตัวไปที่โรงพยาบาลตากศิลป์
พอพาไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็ตรวจอย่างละเอียดเลย
ปรากฏว่าเธอมีอาการเลือดข้างในสมองซี่โครงกระดูกหักหลายแห่ง
ร่างกายซี่ขวาขยับไม่ได้เลยค่ะแล้วก็ปอดฉีกด้วย
ก็พาย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งตีห้าของเช้าวันนี้นะคะก็ได้รับแจ้งมาว่าเธอเสียชีวิตแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาแบบหาเงินไม่พออะไรอย่างนี้
จะให้พี่สาวเป็นคนออกไปหาเงินเพราะว่าผู้ชายไม่ทำงาน
แล้วถ้าเกิดพี่สาวหาเงินไม่ได้อย่างนี้ก็จะโดนแบบทำร้าย
โดนกระทืบอะไรอย่างนี้ตลอด
ข้างบ้านก็บอกว่าตั้งแต่รับกลับไปก็กระทืบตั้งแต่สายจนถึงเย็น
ก็คือทั้งวันได้ยินเสียงพี่สาวร้องออกไปทั้งวัน
เขาก็แจ้งตำรวจแล้วเหมือนแบบพอตำรวจไป
แม่ผู้ชายก็จะบอกเรื่องผัวเมียทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
ก็คือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับจนเหมือนคงจะหนักมากอะ
พี่สาวถึงแบบ ออกมาขอความช่วยเหลือคานออกมาใช่
ขอความช่วยเหลือจากคนข้างห้อง
ทีนี้พอไปแจ้งความที่สนบางขุนเทียนแล้วนะคะ
ปวีนาก็พาพมแล้วก็ตำรวจไปที่ห้องเช่าของผู้ตายค่ะ
ก็ไปเจอกับลูกทั้งสองคนนะคะ
น่าสงสารมากคนโตเนี่ยอายุสี่ขวบใช่ไหมคะ
คนเล็กอายุสามเดือนแล้วเด็กสองคนต้องมานอนอยู่
ท่ามกลางของเก่ากองขยะมากมายเลย
เพราะว่าบ้านหลังที่ผู้ตายอาศัยอยู่เนี่ย
เป็นที่เก็บของเก่าของนางอัญชาลีแม่ของสามีเธอเอง
ซึ่งนางปวีนาบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงเด็กทั้งสองคนมาก
เพราะแม่เสียชีวิตไปแล้วแล้วสามเดือนยังไม่หย่านมแม่เลยนะคะลูกอะ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่นะคะไปดูแลรับผิดชอบเด็กทั้งสองคนก่อน
ส่วนครอบครัวก็ร้องไห้เลยค่ะ
พอไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ตายบอกรับไม่ได้จริง
รู้สึกเสียใจมากที่ไม่สอบถามเรื่องราว
หรือว่ารู้เรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้แล้วก็ไม่รับหลานมาดูแลตั้งแต่แรก
เราก็รู้สึกผิดที่แบบไม่ได้ดูเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้ดูแลตั้งแต่แรก
ก็เสียใจค่ะที่แบบ ที่เขาอยู่แบบนี้
ไม่ใช่ว่า พูดยังไง

คือไม่ทราบว่าเขาจะเป็นแบบนี้

ไม่เคยยุ่งเลยคือไม่เคยยุ่งเรื่องครอบครัวของเขา

รู้ว่ามีตัวเล็กเพิ่งคลอดด้วย
คุณผู้ชมคะทางด้านของนางอัญชลีแม่ของนายเอ็มอะค่ะ
นี่นะคะพอเห็นเจ้าหน้าที่มารับตัวหลานร้องไห้

ในเอ็มไม่ได้ซ้อมนางเสาใหม่นะ

แต่วันนั้นเนี่ยนางสาวใหม่อุ้มลูกชายวัยสามเดือน
แล้วก็ลงมาจากชั้นสองของบ้าน

บันไดนี่เลือดข้างในสมองซี่โครงหัก
กระดูกหักปอดฉีกร่างกายซี่ขวาขยับตัวไม่ได้

แม่ในเอ็มบอกว่าก็ห่วงหลานนะ

แล้วก็พานางสาวใหม่ไปนอนที่เบาะด้านล่าง
ตอนนั้นก็ยังคุยได้ตามปกตินะ

หลังจากนั้นเนี่ยรถพยาบาลมารถกู้ชีพมา

ไม่ให้ ย่าจะดูเขาได้

ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้

ย่าทำมาหากินอะไร

แล้วเมื่อกี้เนี่ยทิ้งหลานไว้อยู่ใน

ฉันจะไปติดขายของเขา

คือตกบันไดมาเอง อ่าห้าขั้น
แต่เรื่องตีมันไม่ได้ตีตกบันไดคือมันหล่นลงมา
ซึ่งมันก็สวนทางกับชาวบ้าน
เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ใกล้กันนะคะ
ตบตีนางสาวใหม่เป็นประจำนะคะ
เคยไปช่วยแต่ถูกด่าว่าอย่ามายุ่ง
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยก็ได้ยินจริงได้ยินเสียงทุบตีเตะเสียงดังมาก
เช้ายี่สิบสี่สิงหาคมนางเสาใหม่ออกมานั่งตรงประตูหน้าบ้าน

ไม่มีใครกล้าไปห้ามเพราะในเอ็มน่าจะเสพยาเสพติดด้วย
ส่วนนางอัญชาลีแม่ของนายเอ็มเนี่ยก็กินแต่เหล้า
แล้วก็ทิ้งเด็กอยู่กันเองอันนี้เพื่อนบ้านให้ข้อมูลค่ะ ปกติผู้หญิงสามารถทำอะไรได้ตัว
เริ่มที่เขากระทืบตั้งแต่เก้าโมงยันทุ่มหนึ่งคือทำอะไรไม่ได้เลยก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะได้ยินเสียงเตะดังปึ๊กปึ๊กเตะเข้าหน้าเตะเข้าที่ตัว แต่ ก็คือผู้หญิงมันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะค่ะคือไม่มีเสียงแล้วคือได้แต่นอนให้เขาเตะอย่างเดียวค่ะ
จนเขานั่งอยู่ในบ้านจนเขากระชากออกมาเตะข้างนอก
ผู้หญิงก็ไม่สามารถทำอะไรได้ให้ดูลูกก็ดูไม่ได้
เพราะว่าเขาเดินไม่ได้ได้แต่นอนแล้วก็เยี่ยวตรงนั้นเลย
แต่สุดท้ายแล้วนะคะเหตุการณ์นี้ที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กนะคะ
ลูกของผู้เสียชีวิตนะคะคนโตห้าขวบคนเล็กแค่สามเดือนค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะทางเจ้าหน้าที่พมก็เลยรับตัวเด็กไปไว้ในความดูแลก่อนในเบื้องต้นนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความสุดท้ายนะคะในเอ็มผู้ก่อเหตุรับสารภาพจริงคุณผู้ชม
ตีเมียจริงเสพยาเสพติดด้วย
แต่ก็อ้างว่าที่ทำร้ายร่างกายภรรยาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขาจะเจ็บหรือเขาจะตายอะ

ก็ไม่คิดว่าตายไปบอกแม่ตัวเองด้วยนะคะว่ายอมรับสารภาพแล้วนะ
โอ้โหสุดท้ายเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
เตรียมนำตัวไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีในช่วงเช้าวันจันทร์นะคะ
คือเหตุการณ์แบบนี้ก็บอกว่าเป็นข้อมูลแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
เพื่อนบ้านหรือว่าคนรู้จักคนรอบตัวถ้าใครไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เข้า
โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง โทร หนึ่งหกหกเก้า โทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ถ้ากลัวจะโดนลูกหลงไม่เป็นไรไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปก็ได้
แต่เวลาเจอแบบนี้ต้องโทรแจ้งจริงเพราะไม่งั้นแล้วมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์สลดแบบนี้
มันเรียกคืนกลับอะไรไม่ได้เลยนะคะ